อย่าเพิ่งไม่กลัวมันแล้วก็อย่าวางใจกับมัน
เพราะว่าล่าสุดนั้นยังมีคนติดเยอะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตยี่สิบคนจากข้อมูลที่อัปเดตมาเมื่อเช้า
มาเมื่อช่วงเช้าประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนคุณผู้ชมติดเชื้อรวมต้อง สามพันหกร้อยแปดสิบสอง ราย
อย่างที่บอกอย่าเพิ่งวางใจอย่าเพิ่งไปชินกับมันว่ามันเป็นเรื่องปกติ
เพราะมีผู้เสียชีวิตวันหนึ่งเนี่ยเห็นไหมวันนี้ก็ยี่สิบ เยอะ วันก่อนก็สามสิบ
แบบนี้เยอะนะครับต่อวันถือว่าเยอะทีเดียวนะฮะนะฮะ
อันนี้ก็เป็นตัวเลขของผู้ป่วยนะครับรายใหม่ยัง สามพัน อยู่จากเรือนจำยัง ห้าร้อย
ถึงแม้จะมีผู้ป่วยหายดี สองพันสี่ร้อย ก็ตามแต่ผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยใหม่
มันมากกว่าคนที่หายดีแล้วกลับบ้าน แล้วก็สะสมไปเรื่อย
ดังนั้นอย่าเพิ่งวางใจนะฮะวัคซีนก็ยังคงฉีดกันอยู่
แล้วก็เรื่องของการดูแลตัวเองยังคงต้องทำต่อไป
กาดอย่าตกนะคะ ต้องยกการ์ดให้สูงๆตลอดเวลานะคุณผู้ชมวางใจไม่ได้จริงๆนะคะใช่ครับ
ทีนี้มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นในโลกโซเชียลอะค่ะ
หลังมีการแชร์หนังสือสั่งการจากประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยสนับสนุนวัคซีนให้กับบริษัท
พนักงานบริษัทชื่อดังนะคะรวมทั้งครอบครัวด้วยมากกว่า เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น คน
คือเรื่องนี้ดิฉันเองก็ได้เหมือนกันนะคะ
เฮ้ยจริงเหรอ จริงหรือเปล่า เออนั่นสิ
เอามาหาคำตอบมาให้แล้วคุณผู้ชม
ล่าสุดทางปลัดกระทรวงมหาดไทยออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะคะ
ด้วยหนังสือคำสั่งเนี่ยค่ะที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอสองฉบับ ครับ
ลงนามโดยนายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทย
ส่งถึงประหลัดกรุงเทพมหานครและผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ
เพื่อให้สนับสนุนวัคซีนแก่พนักงานบริษัทชื่อดัง
และครอบครัวพนักงานรวมแล้วกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คน
แล้วก็มีการถูกแชร์ต่อกันในโลกโซเชียลค่ะ
ทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าทำไมต้องสนับสนุนวัคซีน
ให้แก่ภาคเอกชนจำนวนมากแบบนี้
ทำให้ในเวลาต่อมาค่ะนายฉัตรชัยออกมาชี้แจงว่า
การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามแนวทางของ
คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ในเรื่องการจัดหาวัคซีนปูพรมทั่วประเทศ
โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงและระบาด
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีทั้งราชการส่วนราชการเอกชนและสมาคม
ทำหนังสือขอให้จัดหาวัคซีน
ไปฉีดให้บุคลากรเพื่อลดความเสี่ยงในการเป็นคลัสเตอร์
แล้วก็ในกรณีบริษัทเอกชนดังกล่าวนี้ ก็เช่นเดียวกัน ค่ะ
ก็เป็นไปตามประกาศของสบคทุกประกาศ
เขาบอกว่าบริษัทนี้มีพนักงานเยอะแล้วก็กระจายอยู่ทั่วประเทศ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีความต้องการที่อยากจะฉีดวัคซีนเยอะหน่อย
นะคะก็เป็นไปตามเหมือนบริษัทหลายแห่ง
ที่มีการยื่นเรื่องขอจำนวนวัคซีนเข้าไป

อีกด้านหนึ่งค่ะอีกด้านหนึ่งนายวิรสักวิจิตแสงสี
ผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครออกมากล่าวในรายการนะคะ
ไม่แพ้แน่นอนเราจะผ่านไปด้วยกัน
รายการนี้จัดขึ้นผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งตัดเพราะว่าสถานการณ์โควิด
จังหวัดสมุทรสาครยังคงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อย
แต่ได้รับการจัดสรรวัคซีนมาในเดือนหน้า
ก็คือกรกฎาคมเนี่ยแค่ เจ็ดหมื่น โดสถือว่าน้อยมาก
จากเดิมที่ได้รับการจัดสรร สามแสน กว่าโดส
แล้วก็มีการชี้แจงไปยังส่วนกลางให้ทราบถึงความจำเป็น
ก็ได้วัคซีนเพิ่มขึ้นเป็นประมาณแสนโดส

ก็เป็นอยู่ในหลักแสนนะแต่ว่าจะเป็นเท่าไหร่

ผมก็พยายามเต็มที่นะฮะ ว่าเอาความเดือดร้อน

การจะจัดสรรวัคซีนมาให้แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือ
วัคซีนทางเลือกอะนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
โดยทางอบจเนี่ยก็มีการชี้แจงว่า
ได้สั่งไปยังราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สองแสน
แต่ก็ยังไม่ทราบนะคะว่าจะได้จำนวนเท่าไหร่
เพราะว่ามีหลายหน่วยงานก็สั่งจองเข้าไปจำนวนมากเหมือนกัน
ที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาพรเป็นผู้นำเข้ามานะคะ
เพื่อจัดสรรให้แก่องค์กรทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชน

อยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายจากจีนมาไทย
ก็คาดว่าจะมาถึงวันนี้แหละค่ะประมาณสักสิบเอ็ดโมงนะคะ
จากนั้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มิถุนายนค่ะ
จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบคุณภาพจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มิถุนายน
กระจายวัคซีนสู่สถานพยาบาลที่ให้บริการฉีดวัคซีนตัวเลือก
และจะดีเดย์นะคะเริ่มฉีดพร้อมกันทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งความหวังของเราด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะคุณผู้ชมแต่อย่างที่ย้ำเตือนกันไปนะว่า
หลายคนก็ยังคงกังวลใจอยู่โดยเฉพาะช่วงที่เปิดเทอมสิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
พ่อแม่ผู้ปกครองเอ๊ะส่งลูกไปเรียนดีไหม
ท้ายที่สุดมันก็มีเรื่องของการระบาดและมีผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้น
อย่างที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณผู้ชม
นักศึกษาเทคนิคเนี่ยเขาก็ติดเชื้อกันทำให้โรงเรียนต้องสั่งปิด
เพื่อที่จะพ่นยาฆ่าเชื้อต่อ ถึง สามวัน ช้าๆนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้เข้าฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตั้งแต่บริเวณป้ายประตูทางเข้าวิทยาลัยเทคนิค
รวมทั้งอาคารเรียนห้องพักบุคลากร
ห้องทำงานเจ้าหน้าที่เกือบทุกอาคารค่ะ
หลังจากที่วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ปิดเรียนสามวัน
นับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
เพราะว่ามีนักศึกษาชายอายุ สิบห้า ปี ชั้น ปวช หนึ่ง
แผนกช่างกลโรงงานติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็พบว่านักศึกษารายนี้มีความเชื่อมโยงกับติวเตอร์ชายอายุ สามสิบสาม ปี
ที่ไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนที่ติดโควิด ที่เขามาจากจังหวัดแพร่เออ ใช่
ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องมีการดำเนินคดีกับติวเตอร์ชายรายนี้ด้วย
เพราะปกปิดข้อมูลเลยทำให้เกิดความเสี่ยง
แล้วก็กังวลว่าจะมีการระบาดในวงกว้างด้วย
ขณะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ก็ได้เข้ามาตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ในกลุ่มนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่กว่า แปดสิบ คน
โดยนักศึกษากลุ่มนี้นะคะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
เนื่องจากว่าได้เรียนร่วมชั้นเรียนและทำกิจกรรมร่วมกัน
หลังจากที่เปิดเทอมมาในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา
นี่คือที่เชียงใหม่นะคะก็คงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง
เข้าใจความรู้สึกนะตอนตอนแห่จมูกเนี่ยนะ
ผมว่าหลายคนอาจจะแอบหลอนนิดนึง
แต่ว่าก็ต้องตรวจดูเพื่อความมั่นใจ
ไปกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันกันบ้างค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองจันทร์ในอำเภอบางสะพานนะคะ

เพราะว่าพบเด็กชายอายุหกขวบเป็นนักเรียนชั้นป หนึ่ง
เด็กคนนี้ติดโควิดจากผู้ปกครองค่ะ
คุณครูทราบเรื่องนี้ก็เลยสั่งปิดเรียนชั่วคราว
หลังจากที่เปิดมาได้เพียงแค่สี่วันเท่านั้น
โดยเจ้าหน้าที่นะคะได้คัดกรองผู้ที่มีความเสี่ยงสูง
ซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับเด็กคนนี้

และยังมีเพื่อนต่างชั้นที่มาเล่นกับเด็ก
กับครูประจำชั้นรวมทั้งครูประจำวิชา

รวมไปถึงมีการคัดกรองแม่ครัวของโรงเรียน

เดี๋ยวจะเก็บตัวอย่างส่งตรวจเชื้อโควิด
คิดว่าผลจะทราบในวันนี้นะคะ

ที่ก็ประสบเรื่องของการเจอคนที่ติดเชื้อโควิด

เป็นสิ่งที่ผู้ปกครองหลายท่านก็กลัว
ว่าไปเปิดเทอมแบบนี้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า